สำหรับเรื่องราวของคุณแม่สายสตรองอย่าง

ตั้งแต่ท้องใหญ่ขนาดไหน

คลอดออกมาก็ยังคงสตรองอยู่ค่ะ
ใช่แล้วเพราะว่าเธอฟิตแล้วก็เฟิร์มหุ่นยังไงล่ะคะ
ล่าสุดก็เลยพาหุ่นสวยเช้งกระเดะเป๊ะเวอร์
ออกงานกลับมารับงานในวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชม

กรณีการออกกำลังกายของเธอที่กำลังเป็นประเด็นดราม่าอยู่ในขณะนี้

นำเทรนด์ผู้หญิงท้องก็ออกกำลังกายได้มาตั้งแต่ลูกชายยังไม่คลอด
จนเมื่อกลายเป็นคุณแม่ลูกอ่อนลีเดียสรันรัตน์
จนแฟนๆอดเป็นห่วงคุณแม่ที่เพิ่งผ่านการผ่าคลอดมาไม่ได้
ล่าสุดคุณแม่ยังสาวพาหุ่นสวยเช้ง
คัมแบ็กกลับมาทำงานในวงการบันเทิง
พร้อมชี้แจงให้แฟนสบายใจว่า
การออกกำลังกายของเธออยู่ในคำแนะนำของแพทย์

เพราะเป็นการออกกำลังกายเฉพาะส่วน
ที่ไม่เป็นอันตรายกับแผลผ่าตัด

จะรีดน้ำหนักที่พุ่งขึ้นกว่า สิบสาม กิโลกรัม
ให้กลับมาเข้าที่เหมือนเดิมโดยเร็วค่ะ

เขาก็จะเคลียร์คิวมาดูลูกอย่างนี้ค่ะ
ก็เริ่มออกกำลังกายบ้างเบาๆค่ะ
ยังออกกำลังกายช่วงหน้าท้องอะไรอย่างนี้ยังไม่ได้อย่างนี้ค่ะ

แต่ตอนนี้ก็ลงมาแล้วแล้วก็เหลืออีกสองโลค่ะ

ขึ้นไป สิบสาม โลค่ะ ลงลงมาแล้วเหลืออีกสอง

จริงก็ไม่นะคะเพราะว่าเราไม่ได้แบบออกหนักมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือคุณหมอเขาก็จะบอกว่าคือถ้าแบบกระโดดโลดเต้นอะไรเยอะ
หรือว่าแบบใช้กล้ามเนื้อท้องเยอะอะไรเงี้ยก็อันตราย

เราก็เลยจะช่วงแขนช่วงขาอะไรอย่างนี้ยังได้อยู่ก็เอาซะหน่อย
โอ้โหไม่ถึงเดือนนะคุณลดลงไปสิบเอ็ดกิโลนะ
คือเธอบอกว่าจริงแล้วไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
เพราะว่าการออกกำลังกายของเธออยู่ในการดูแล
แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากแพทย์เป็นอย่างดี

ใช้แขนใช้ขาได้ตามปกติจ้าไม่มีปัญหา
คุณผู้ชมเอาจริงก่อนหน้าที่เธอจะคลอดท้องแก่เนี่ย
ยังออกกำลังกายหนักหน่วงมากขนาดว่าเราสองคน